ส่วนยังเป็นข่าวอุบัติเหตุต่อไปครับที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
รถกระบะบรรทุกเม็ดโฟมมาเต็มคันไปชนเสาไฟส่องสว่างแบบนี้เลยฮะ
เฉียวเสาแรกมาได้แต่รถ ไถถลาย ไป ฟืด เฉียว เสาแรกฟีดนิดเดียวไปชน เสาสองครับ ค่ะ เสีย หลักมา แล้ว อะ ค่ะ

มาเร็วอะมาเร็วมาแรงนะคะ
หน้ารถกระบะฝั่งคนขับนี่พังยับเยินครับหลังคายุบเสียหายอย่างหนัก
นี่เป็นอุบัติเหตุรถกระบะสีขาวทะเบียนกรุงเทพมหานครนะครับ
บรรทุกเม็ดโฟมมาเต็มคันเลยนะเกิดยางระเบิด
เสียหลักพุ่งชนเสาไฟส่องสว่างข้างทางครับ
ถนนเนี่ยเป็นถนนของสำนักงานเร่งรัดพัฒนาชนบทหรือว่ารอพชซอยปองพลหมู่แปด
ตะบนคลองเปรงอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซาครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้อย่างที่คุณผู้ชมได้ชมไปหลายรอบแล้ว
นางมาเรียมวงสำจีนอายุสี่สิบห้าปีแม่ค้าอยู่แถวนั้นเล่าบอกว่า
รถกระบะคันนี้เนี่ยนะที่บรรทุกเม็ดโฟมมาเนี่ยมีผ้าใบคลุมนะ
ขับมาถึงหน้าร้านได้ยินเสียงดังคล้ายยางระเบิด
แล้วรถก็เสียหลักหมุนข้างทางแล้วชนแบบรูดผ่านไปเลย
รูดผ่านร้านแล้วก็ผ่านเสาไฟไปทำให้เม็ดโฟมเนี่ยนะฮะกระจายตกออกมาเต็มเกลื่อนถนนไปหมด
คนขับเนี่ยที่เห็นอายุสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีได้คลานออกมาจากรถ
มายืนมึนอยู่สักพักมีเลือดออกปากออกจมูก
เธอตกใจโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งให้มาช่วยครับทีแรกคิดว่าคนขับไม่น่ารอด
หรือว่าอาการน่าจะสาหัสแหละเพราะตอนชนเนี่ยแรงมาก
แต่คิดว่าคนขับน่าจะรัดเข็มขัดนิรภัย
นายนัทพรแจงเจริญอายุสิบเก้าปีอาสาสมัครกู้ภัยฉะเชิงเทราจุดสุวินทวงศ์ครับ
เปิดเผยบอกว่าไปตรวจสอบก็พบว่าผู้ได้รับบาดเจ็บอาการไม่หนักมาก
ถามตอบรู้เรื่องมีบาดแผลที่ศีรษะและหางคิ้วประมาณสามเซนติเมตร
แล้วก็ปวดตรงหัวไหล่ก็ประถมพยาบาลแล้วก็ส่งโรงพยาบาลพุทธโสธรครับ